ข่าวนี้ต้องบอกว่าคุณหลวงท้ายศักดิ์กับเจ้าฟ้าพรค่ะ
โดนเมาส์แล้วล่ะค่ะแล้วคนเมาก็เป็นพี่ชายเขาเองนะคะ
คุณบอยปกรณ์ค่ะเขาเมาส์กันไปนะโอ้โหทำงานนี้ทำเอาคุณเกรทวรินทร์แล้วก็เด่นคุณเนี่ย
ถูกเผาเรียบจะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะคะ
คือเด่นคุณเนี่ยเขามีพี่บอยปกรณ์กับคุณเกฟรินทรเป็นไอดอลนะคะ
เลยไว้วางใจมาปรึกษาเรื่องหนักใจค่ะ
บอกว่าหนุ่มบอยพี่เนี่ยคือผมอยากจะมีลูกทำไงดี
บอยปกรณ์เขาก็เลยแบบโยนเลยนะคะบอกว่านู่นถ้าจะถามเรื่องนี้ไปถามเกรทวรินทรนู่น
เขาทำเป็นแล้วเขารู้วิธีหมดเลยว่าอยากมีเนี่ยเดี๋ยวฟังต่อไปยาว
เขารู้วิธีหมดเลยนะคะว่าอยากมีลูกแบบสาธารณะหรือว่าอยากมีแบบเงียบเกรทเขาตอบได้หมด
เดี๋ยวนะพี่บอยตอนแรกดิฉันฟังมันตกใจแล้วนะพี่บอยพูดขนาดนี้เลยเลยนะคะ
จริงคือยังไม่หมดนะคะยังพูดถึงสาวของพี่เกรทวรินทรด้วยนะคะ
ตอนแรกก็เหมือนกลัวว่าเพื่อนจะมาเม้งแต่พูดไปสักพักนะคะงงเหมือนกัน
คือเผาหมดเลยเผาเรียบเป็นป่านี่คือเรียบทั้งภูเขาไปแล้วค่ะตอนนี้

แล้วทำไมพี่บอยถึงมั่นใจว่าพี่เกรทสามารถตอบได้ดีกว่าหรือว่าให้คำแนะนำในทางทิศทางที่ดี
แต่ถ้าเกิดอยากจะแบบว่าอยู่เงียบๆก็ไปถามคุณเกสเอาอะไรอย่างเงี้ย อ๋อเอ้ย
เราวางยาเพื่อน หรือเปล่าวาง ระเบิดอย่างเงี้ยอีก แล้วไม่มี
ไม่มีเกรทเดี๋ยวมันก็มาโทรมาเคลียร์กับผมอีก
การที่เราจะยึดใครคนหนึ่งเป็นไอดอลเนี่ยเราก็ต้องเลือกให้ถูกว่าเราจะ

ใช่ว่าเราเนี่ยอยากจะยึดคนนั้นเป็นไอดอลในด้านไหน เช่นในด้านการทำงานอะไรก็ว่ากันไป อ่า
ก็อยากจะฝากถึงเด่นคุณ ว่าเราเนี่ยจะยึดใครเป็นแบบอย่างก็ได้ แต่เราก็เลือกเฉพาะสิ่งดีๆก็พอ
อาจจะเขาเลือกเป็นเกรทวรินทร์แล้วโดยรู้สึกยังไงบ้าง
เป็นคนที่ตั้งใจทำงาน จริงจังกับการทำงาน มนุษยสัมพันธ์ดี พูดคุยกับน้องๆเก่ง เข้าถึงง่าย นี่ อ่า เออ อ่า

ผมเป็นคน ธรรมดา น่ารักสดใสเรียบร้อย เออ อ่า
คนดีผมตรงไม่อยากส่ง

มุกเขาเป็นมุกเขานะคะ
สรุปว่าพี่เกรทเขาควรเป็นตัวแบบอย่างที่ดีไหมทำตามได้ไหม?
น่าจะไม่ได้ทั้งหมดเลยนะคะ